นี่ค่ะแม่ก็แบบงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายแม่
หลังจากที่เมื่อวันเสาร์ลูกเหมือนกับมากอดบอกว่าเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนหน่อยนะ
หลังจากนั้นลูกกลายเป็นศพอยู่ตรงป่าละเมาะเลยคุณผู้ชม
แล้วลักษณะตอนที่แม่ไปเห็นศพลูกนะ
คือเหมือนกับหน้าเนี่ยโดนทุบเนี่ยแบบด้านหลังอะ ครับ
คางเนี่ยกระดูกแตกหน้านี้เลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วดูสิตอนที่แม่ไปเจอศพลูกร้องไห้ใจจะขาดค่ะ
โอ้โหช็อตนี้คุณแม่ใช่ ใจจะขาดเลยค่ะ หัวใจ
ตอนที่คุณแม่อ้อยใจไปเห็นศพของลูกลูกเบน
เป็นนุ่มลูกครึ่งวัยสิบเจ็ดปีลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในป่าละเมาะแบบนี้อยู่ที่พื้นที่อำเภอแม่ทะ
ที่จังหวัดลำปางค่ะ แล้วตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะ เพราะคนเก็บของเก่าอะแจ้งช่วงสายของเมื่อวันอาทิตย์ว่าเจอศพถูกทิ้งไว้ข้างร่องน้ำ
สวมเสื้อยืดสีดำแขนยาวกางเกงยีนขายาวหน้าเนี่ยปูดบวมมีเลือดออกนะคะเต็มหน้าเลย
แล้วคางถูกตีด้วยของแข็งจนกระดูกแตก
แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ทีนี้คุณผู้ชมคือทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปางเลยนะ
เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าผู้ตายโดนยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะ
เป็นกระสุนลูกปลายไงคะเข้าตรงหน้าหลายจุดที่บอกว่าเลือดออกเต็มหน้าเนี่ย
เพราะว่าโดนยิงทีนี้ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูว่าโดนฆ่าจากที่ไหน
เอาศพมาไว้ตรงนี้แม่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเย็นวันเสาร์อะ
ลูกน่ะมากอดอันนี้เป็นลางไหมอะเหมือนกับแบบมาลาแม่บอกว่า
แม่เดี๋ยวเพื่อนจะชวนไปทำงานด้วยกันเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนนะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
แล้วมารู้ว่ามอเตอร์ไซค์ของลูกไปจอดไว้ที่บ้านญาติของเพื่อนสาวคนสนิท
ก็คือปิงปองทีนี้ค่ะตอนค่ำวันเสาร์แม่บอกแม่ยังติดต่อกับลูกได้อยู่เลยนะ
มันยังเป็นสีเขียวคุณผู้ชมถ้าเกิดเข้าไปดู อ๋อออนอยู่
แล้วพอมารู้ข่าวว่าลูกตายแล้วเอ๊ะคือลูกตายตอนไหน
แล้วคนหนึ่งที่แม่อยากเจอมากเลยคือปิงปอง
เพื่อนสาวคนสนิทเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับลูกอะค่ะ
ทีนี้ต้องมาไล่ดูวงจรปิดซะหน่อยคุณผู้ชมฮะ
เผื่อจะได้เห็นเบาะแสว่าเบ้นเนี่ยจะไปโดนใครทำร้ายจนเสียชีวิตครับ
นี่ฮะภาพวงจรปิดอันนี้ของเย็นวันเสาร์ห้าโมงครึ่ง
จะเห็นเบนในขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์สีฟ้านะเป็นของแม่เบน
เบนขี่กลับมาจากบ้านของปิงปองเพื่อกลับไปอาบน้ำ

แล้ววงจรปิดอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเป็นหลักฐานยืนยันว่า
ตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนี่ตามเวลาบนกล้องเลย
จะเห็นเบนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในหมู่บ้านอยู่
ตำรวจก็รวบรวมภาพวงจรปิดไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ

ปองเพื่อนสาวคนสนิทของเบนเนี่ยอยู่ไหน
ก็มีหลักฐานว่า ปิงปองเนี่ยอยู่กับผู้ตายก่อนจะหายตัวไป
จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอตัวปิงปองครับ

ทุกคนก็เป็นห่วงปิงปองด้วยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ซึ่งทีมข่าวนะไปดูเฟซบุ๊กของทางเบนเนี่ย
เมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยเบนโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกับ
ด่าใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ใช่แล้วนี่แหละเดี๋ยวก็ต้องมีการไปแกะรอยต่อนะ
รวมถึงตำรวจภูทรแม่ท้าตอนนี้ก็เร่งลงพื้นที่ค่ะ
ไปตามหาปิงปองแล้วก็จัดชุดสืบสวนออกหาข่าว
นี่ล่าสุดนะทางผู้กำกับสพแม่ท้าเองนะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน
คือคิดว่าคาดว่าเบนเนี่ยน่าจะถูกยิงในพื้นที่อำเภอศพปราบ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูต่อค่ะ
ว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องกี่คนและใครเป็นคนก่อเหตุ
อยู่ระหว่างการหาข้อมูลอยู่นะคะ ครับ